ลูก จำได้ไหมที่บอกว่าเป็นหนุ่มศักดิ์หนุมานกลางหลังแล้วถูกยิง อ้าว
รู้ป่ะฝีมือแม่ แม่จ้างวานฆ่าลูกแท้
ทำไมทำอย่างนั้นมีมีความเจ็บแค้นอะไร นี่ไง
ถึงต้องมาต้องมาตามเรื่องนี้พอรู้ข่าวอันนี้แล้วเราก็ช็อกเลย

สักสามสี่วันไหม คือจำได้เลยคือ ทำครัวอยู่แล้วโดนยิงจากข้างหลัง
ใช่ โดนยิงเข้ากลางหลังคนขาซ้ายแก้มขวาตายอยู่ในบ้านพักอะค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนายวีรพันธ์โพทองอายุสามสิบเอ็ดปีเนี่ยนะ
เหตุเกิดที่อำเภอเชียงคานนะคุณผู้ชม
แล้วพอเข้าไปดูเนี่ยมันก็ไม่ได้มีร่องรอยการต่อสู้อื่น

แล้วแม่ของคนตายคือนางแก้วโพทองบอกว่าที่บ้านอยู่กันมีฉันนี่แหละลูกชาย
แล้วก็แม่ของฉันก็มีศักดิ์เป็นยายของคนตายนั่นแหละ
มีมีศักดิ์เป็นยายอะ อะ อืม
ก่อนเกิดเหตุ ฉันไม่ อยู่บ้าน ไม่รู้ หรอกว่าใครทำ ประมาณ สอง โลจ้ะแล้วปกติแล้วบ้านหลังนี้ อยู่กัน
ลอง จำได้ไหมอันนี้เดี๋ยวลองลองดู แม่ที่แม่เคย ให้สัมภาษณ์หน่อยค่ะ สาม คนค่ะ มี ยาย มียายสวดแล้วก็มี แม่มี อาการแกก็หลอนไป หลอนไปหลอนมาจ้ะ แล้วก็ตีแม่แม่เข้าบ้านไม่ได้แม่เข้าบ้านไม่ได้นอนไม่ได้จ้ะ ส่วนลูกชายเนี่ยที่โดนยิงเนี่ยคุณแม่คิดว่าสาเหตุน่ามาจากอะไร ไม่รู้จ้ะหนูไม่รู้หนูเพราะว่าหนูก็ไม่ได้อยู่ด้วยหนูก็ไป รับจ้างหากินเลี้ยงแม่
ยงลูก โอ๊ยนี่
ภาพว่าฉันเนี่ยสั่งฆ่าลูกฉันเองแหละให้
ให้ลุงลุงของลูกก็คือพี่ชายฉันเนี่ย
จ้างวานมือปืนสองหมื่นห้าน่ะ

นี่แสดงว่าวานกันเป็นทอดนะเนี่ย แม่ ใช่ใช่
บอกลุงแล้วให้ลุงไปจ้างวานมือปืน
ถูกต้องลุงคือลุงสารอายุหกสิบห้าปี
แล้วมือปืนคือนายสมสาแสนใจวุฒิอายุหกสิบสี่ปี

ทีนี้ก็เลยต้องคุมไปทั้งลุงทั้งแม่ทั้งมือปืน

ลุงน้องลุงเป็นคนสั่งฆ่าลูกจริงหรือเปล่า
แล้วลุงก็ตอบแม่นแม่นก็คือใช่อะ
ทีนี้ป้าป้าบอกว่ายังไง
พอรู้ว่าน้องสั่งฆ่าลูกตัวเองช็อกมากนะ

แต่มุมหนึ่งก็คงเข้าใจแหละว่ามันเหลืออด

มาสังเกตตอนรายงานศพลูกตัวเองแท้
ทำไมคนเป็นแม่น่ะร้องไห้ไม่มีน้ำตาเลย
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเรื่องจะพลิกแบบนี้

พอมีโอกาสไปเยี่ยมแม่ผัว
แกก็บอกว่าแกเจ็บมามากแล้วทนมาเยอะแล้ว
เพราะว่าโดนลูกทำร้ายมาตลอดไง

ลูกขอตังค์แม่ขอไม่ได้ใช่ไหมอารวาสทุบตี
แม่เนี่ยนะเคยโดนลูกชายเตะเสยคางจนแตกมาแล้ว
แล้วเมียพอมาอยู่กินกับคนตายเมื่อก่อนเนี่ย
มีลูกด้วยกันสองคนแต่ก็เลิกทนไม่ไหว

แล้วที่เป็นแบบนี้เป็นเพราะว่าคนตาย
เขาน่าจะเป็นอาการจิตเวทหูแว่ว
เคยรักษามาแล้วด้วยนะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะคะ
ก็ต้องดำเนินคดีแหละกับทั้งแม่แล้วก็ลุง

ส่วนมือปืนก็โดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นค่ะ
แล้วก็มีความผิดเรื่องพรบปืนด้วย
พอฟังข่าวนี้จนจบมันก็ช็อกเหมือนกัน
เป็นความทนที่ผ่านมาแม่ถึงจ้างคนอื่น